เรื่องที่คนไทยเกือบทุกคนนะวิภาควิจารณ์กันว่าเป็นเรื่องที่อ่อนแอมากของบ้านเรา
กฎหมายมีจริงแต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอ่อน

แล้วมันจะเริ่มมีการปรับตัวไปทิศทางไหน

วันนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

ประเทศไทยนั้นถูกมองว่าเรามีจุดอ่อนในเรื่องของ
ตัวบทกฎหมายหย่อนยาน
การบังคับใช้กฎหมายเหยาะแหยะ
เอาทีละเรื่องก่อนเรื่องตัวบทกฎหมาย
เนื่องจากว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยออกมา หลายฉบับเนี่ยออกไว้นานมาก
ช่วงที่ออกกฎหมายเนี่ยค่าของเงินก็ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้
ฉะนั้นเวลาบทปรับบทลงโทษเนี่ยก็อาศัย ค่าของเงินในขณะนั้น
พอมาเปรียบเทียบกับค่าเงินในตอนนี้ค่าปรับมันจิ๊บจ้อยมาก
ตอนที่ทำข่าวเนี่ยผมเคยไปทำข่าวโรงหนัง แห่งหนึ่งแถวแถวอนุสาวรีย์ชัยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ทางที่จะไป สารวาการกอทมอยู่ขวามือ
ตอนนั้น ก็เกิดมีปัญหาว่า ผิดเทศบัญญัติ ต้องปิด
ถ้าไม่ปิดเนี่ย ต้องจ่ายค่าปรับทุกวัน ค่าปรับวันละแปดสิบบาทครับ

ผู้จัดการโรงหนังก็มีหน้าที่ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปจ่ายค่าปรับทุกวัน

เมื่อเร็วนี้ เคยไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีจุลินลักษณะวิสิทธิ
ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
ไปบุกจับโรงงานที่ผลิตเครื่องสำอางปลอม

โอ้โหขายกันเยอะแยะ
พอปรากฏว่าไปดูในกฎหมายปรับได้สูงสุดเนี่ย
ปรับเจ้าของโรงงานเนี่ยปรับผู้ประกอบการเนี่ย

แต่ว่าเรื่องตัวบทกฎหมายตอนนี้
เราได้พยายามแก้ไขปรับปรุงให้บทลงโทษมันแรงขึ้น
ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ก็ดูกันว่าตรงบังคับใช้กฎหมาย

ก็เพราะว่ามีเรื่องหนึ่งที่จะเป็นบทพิสูจน์ว่า

จะก้ามพ้นเข้าพ้นเรื่องเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย

นี่เป็นคดีตัวอย่างเลยครับ
อยู่ในซอยร่วมฤดี
ถนนเพลินจิตนั่นแหละซอยร่วมฤดี

ผิดพรบควบคุมอาคาร
แล้วพรบนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้ว
ในพรบนี้เขาไม่ต้องการให้ซอยที่เล็กเนี่ย
มีคนไปอยู่เยอะมาก
ถ้าคนไปอยู่เยอะมากการจราจรก็แออัดระบบบำบัด
น้ำเสียก็แย่ทิ้งลงมาน้ำก็ท่วม
การจราจรก็แออัด
เมื่อกฎหมายประสงค์อย่างนั้นก็เขียนไว้ว่า
ซอยไหนเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะ
ความกว้างไม่เกินสิบเมตร
คุณห้ามสร้างตึกสูงเท่านั้นเท่านี้เม็ด
เพราะว่าถ้าสูงมากคนอยู่เยอะ
สร้างผิดพรบฉบับนี้
คนในซอยนั้นก็ไปร้องเรียนสารปกครอง

สารปกครอง สั่งให้โรงแรมนี้

สารปกครองสูงสุดก็ตัดสินว่าผิด
บอกว่าโรงแรมนี้ต้องลื้อถอน
ตัดสินไว้ตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับ

แต่ปรากฏว่าก็ยื้อกันมาเรื่อย
ยื้อกันมาเรื่อยไม่ยอมลื้อถอน
โรงแรมนี้ก็ ก็ยังตั้งอยู่ได้
จนกระทั่งนี่เอารายละเอียดอีกนิดนึง

โรงแรมนี้สูงเกินยี่สิบสามเมตร
ถ้าสูงเกินยี่สิบสามเมตรซอย
กว้างไม่ถึงสิบเมตรเนี่ยผิด
แล้วที่เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีนึงก็เพราะว่า
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
ต้องบังคับลื้อถอนกฎหมายตรงไปตรงมา

ไม่มีนอกไม่มีในไม่รู้จักใคร
ฉะนั้นตอนนี้ไปปิดป้าม
ปิดป้ายห้ามใช้อาคารไว้แล้ว

รองผู้ว่าจักรพันธ์ผิวงาม

ผมขอดูข่าวที่รองผู้ว่าให้ข่าวหน่อย

หรือบางส่วนในระยะเวลาที่กำหนด
แต่ต้องไม่น้อยกว่าสามสิบวัน
เนื่องจากการก่อสร้างสูงเกินกว่ากฎหมายความกำหนด
คือความสูงเกินยี่สิบสามเมตร
ในพื้นที่เขตถนนซอยกว้างน้อยกว่าสิบเมตร

ก็ไปติดตั้งป้ายห้ามใช้อาคาร
ตามคำสั่งเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราห้าแปด

แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะทำยังไง
ท่านบอกว่าสำนักงานเขตปฐุมวันเนี่ย
เขาประมาณราคาค่าใช้จ่ายในการลื้อถอน
เนื่องจากเจ้าของเขาไม่ยอมลื้อถอนเองเนี่ย
ปีกว่ามาแล้วไม่ยอมลื้อถอน
สำนักงานเมื่อเจ้าของไม่ยอมลื้อถอน

แล้วค่อยไปยื่นบินให้กับเจ้าของว่า
นี่ค่าลื้อถอนเท่านี้จ่ายมา
ปรากฏว่างบประมาณในการลื้อถอนเนี่ย

แล้วแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการลื้อถอนโรงแรม

จะตั้งคณะทำงานพิจารณางบประมาณ
และจะใช้เงินหมวดไหนเป็นค่าใช้จ่าย
คาดว่าในวันที่หกพฤศจิกายนคือเมื่อวาน

เข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
หาเอกชนเข้ามาลื้อถอน
ภายในสามสิบวันแต่ภายในสามสิบวัน

ส่วนวิธีการลื้อถอนเนี่ย

แล้วก็ไม่ต้องใช้ระเบิด
ค่อยทุบลงมาในทางลาบว่าอย่างนั้นเถ

และที่เป็นข่าวขึ้นมาก็คือ
เจ้าของอาคารเขาบอกว่าเขาจะยื่นอุทธรณ์ต่อ
ต่อศาล ต่อศาลยุติธรรม คำถามก็คือว่า
ถ้าเขายื่นอุทธรณ์ แล้วสารยุติธรรมบอกว่า
เขาไม่ผิด ตัดสินตรงกันข้ามกับที่ศาลปกครองสูงสุดตัดสินมา
จะทำยังไง คำตอบก็คือว่าหนึ่งคดีนี้เป็นคดีปกครองชัดเจน
เป็นเขตอำนาจของศาลปกครองชัดเจน ฉะนั้นเมื่อศาลปกครองสูงสุด
ตัดสินอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณจะไปยื่นอุทธรณ์กับศาลปกติ
สารยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่อยู่สารจะรับเลยนะครับ
ศาลเนี่ยเขาจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง จะมีรองประธานศาลฎีกาเป็นประธาน
แล้วมีคณะกรรมการชุดนั้นคนนั้นคนนี้เข้ามา
เพื่อพิจารณาว่าจะรับอุทธรณ์ไหม แต่ว่าเท่าที่เชื่อได้เนี่ย ไม่รับ
ก็เพราะว่านี่เป็นเขตอำนาจของสารปกครองสูงสุดชัดเจน
เป็นคดีทางปกครองระหว่างเจ้าหน้าที่คนของรัฐกับเอกชน
เรื่องที่จะไปยื่นอุทธรณ์ต่อ ศาลยุติธรรมนั่นน่ะ ก็คงเป็นเกมยื้อเวลาเท่านั้นน่ะ
คงเป็นเกมยื้อเวลา ที่สรุปตอนนี้ก็คือว่า ยังไงยังไงก็จะรื้อต้องรื้อ
นี่จะเป็นคดีตัวอย่าง เพราะว่า ตึกสร้างใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่
ต้องลื้อกันคาตาอย่างนี้มีไม่ค่อยบ่อยหรอก
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่า ระหว่างความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
ขออภัยนะฮะ ระหว่างความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
กับการบังคับใช้กฎหมาย กับอิทธิพลทางการเงิน
อิทธิพลอะไรก็แล้วแต่ของผู้ประกอบการ
ใครจะชนะ สุดท้ายขึ้นมาจะต้องเป็นยังไง
นี่ก็ถือว่าสังคมนี้น่าอยู่ขึ้นนะครับ
กฎหมายเขาเอาจริงนะฮะแล้วผู้บังคับใช้กฎหมาย
ก็ประกาศแล้วว่าจะเอาจริง แต่ปัญหาก็คือว่า
ยังมีโรงแรมอาคารอพาร์ทเมนต์คอนโดอีกหลายแห่ง
ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างกำลังดูกันอยู่ว่า
ที่คุณไปสร้างสร้างอยู่ในซอยเล็กเนี่ย
ซอยนั้นเนี่ยมันเกินสิบเมตรหรือเปล่าคุณควรจะสร้างได้กี่ชั้น
นี่มีคนก็บอกผมมาว่าให้ไปดูในซอยนภาศัพท์

แล้วก็ถ้ามาทางถ้ามาทางเพชรบุรีตัดใหม่
เขาเรียกว่าซอยสบายใจยี่สิบ

เข้าอีกทางหนึ่งเรียกซอยนภาศัพท์
และสุดท้ายไปชนกันกลางซอย
เขาบอกในซอยนั้นน่ะตอนนี้ ท้ายซอยนะ
กำลังจะสร้างเป็นอาคารใหญ่โต
ไม่รู้จะเป็นคอนโดหรือเป็นอพาร์ทเมนต์

แล้วซอยซอยนภาศัพท์หรือซอยสบายใจอย่างที่ว่าเนี่ย

เป็นซอยเล็กแล้วน้ำก็ท่วมรถก็ติด
เพียงแต่ว่ายังไม่ชัดว่าตรงนั้นจะสร้างสูงเท่าไหร่

ก็ฝากกอทมให้ให้เขตอะไรตรงนั้นอะ
คลองเตยมั่งไปเช็คหน่อยซิ ว่าจะเป็นยังไง

ผมคิดว่าเราจะสบายใจขึ้น
ถ้าโรงแรมนี้ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย

เดือนกุมภาหกหนึ่งต้องลื้อถอน
แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่ไปติดป้ายว่า
ห้ามเข้าห้ามออกห้ามใช้อาคารเนี่ย
ต้องไปให้ช่างภาพไปถ่ายมาอีกทีนึงว่า
เขายังดื้อแพ่งใช้อาคารอยู่ไหม
เพราะว่าโรงแรมนี้อยู่กลางเมืองนะฮะ
แล้วบริการเนี่ยไปเช็คเถอะเต็ม
เออเอาละนี่คือเป็นบทพิสูจน์ระหว่าง
ตัวบทกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมาย
กับเรื่องของทุนเรื่องของเงินเรื่องของอิทธิพล
ไม่รู้ล่ะจะมีอิทธิพลหรือไม่มีอิทธิพลไม่รู้
แต่ว่าการที่เขาดื้อแพ่งมาสามปีเนี่ย

ใครจะชนะ เรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นกันครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
ถ้ากฎหมายเข้มแข็งจริงก็จะถือเป็นการสร้างบรรทัศน์ใหม่ที่ดีด้วย
เพราะว่าคือคนฝากความหวังเรื่องนี้มานานแสนนานแล้วครับ

อีกหลายพื้นที่ที่อยู่ยิ่งต่างจังหวัดเนี่ย
เยอะเหลือเกินที่เป็นแบบนี้
เนี่ยต้องต้องพิสูจน์ต้องให้กำลังใจกทมเขา อืม

ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะก็หวังว่ากรทมจะสามารถสร้างเป็นบรรทัศน์ได้
เพื่อที่จะได้สามารถให้กฎหมายถูกบังคับใช้อย่างเข้มแข็งได้ทั่วทุกพื้นที่ทั้งประเทศไทยด้วย

ซอยเล็กซอยน้อยนี่คอนโดขึ้นกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะติดตามกันต่อด้วยนะครับ